ชาวจังหวัดสิงห์บุรีได้ร่วมลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอนุสวรีวีรชนค่ายบางระจันทร์
ทำให้วิรกรรมของบรรพบุรุษได้เป็นที่ประจักษ์ของคนรุ่นหลัง
และพระชายลักษณ์ของพระบรมวงศานุวงศ์
ทรงร่วมรำวงกับลูกเสือชาวบ้านอย่างไม่ถือพระองค์
ยังส่งต่อความประทับใจมาถึงลูกหลานอีกด้วยนะคะ
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้จากรายงานพิเศษค่ะ
ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพัน
ลงพระฉายาลักษณ์ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุลาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
รำวงร่วมกับลูกเสือชาวบ้านอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
นิยมมีประเสริฐอดีตผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสิงห์บุรี
และช่างภาพไทยรัฐส่วนกลาง ได้ทำหน้าที่ถ่ายพระฉายาลักษณ์แห่งความประทับใจนี้
ในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินเปิดอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพัน
ทุกวันนี้นิยมยังเก็บกล้องและพระบรมชายาลักษณ์ที่ถ่ายด้วยฝีมือตัวเองไว้เป็นอย่างดี
ผมมีความประทับใจฮะที่ว่า ท่านเสด็จใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดนะฮะ ใกล้ชิด
คือว่าเป็นบัลลังก์ ที่ประชาชนนั่ง นั่งเฝ้ารับเสด็จอยู่เนี่ย ท่านก็เดินผ่านมาให้ความเป็นกันเองและความ ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด
ย้อนไปวันนั้นอยากจะเข้าไป กราบท่านที่ ที่ฝ่าเท้าเลย แต่ไม่มีโอกาส นะ ที่ท่านเสด็จมาเนี่ยอยากจะไป
แต่ว่าหน้าที่ของเราคือต้องย้อนกลับไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วก็เดินนำหน้าตลอด
ภาพความประทับใจนี้ยังคงตราตรึงใจชาวสิงห์บุรี โดยเฉพาะลูกหลานบ้านบางระจัน
ที่ได้เข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดที่ลานหน้าโรงเรียนค่ายบางระจันและวัดโพเก้าต้น
บริเวณนี้จะมีคนมากและจากช่วงนั้นเป็นประลำไปตลอด
ตลอดแล้วตรงนี้จะตอนปีหนึ่งเก้าก็จะมีเวทีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทั้งทุกพระองค์นะครับก็ได้ลำกับพี่น้องประชาชนที่เป็นลูกเสือชาวบ้าน
ธนงศักดิ์สุขเทวีชาวอำเภอค่ายบางระจันไม่เคยลืมความประทับใจครั้งนั้น
และยังมีโอกาสได้ร่วมสร้างพลับพลาที่ประทับแบบเรียบง่าย เพราะทำจากไม้ไผ่มุงด้วยใบมะพร้าว
ไปช่วยกันตัดไม้จาก ทั้งหันคาชัยนาทและ ด่านช้างนะครับไปตัดโดยเอารถขององค์การบริหารส่วนจังหวัดไปตัดมามากไม้มาทำปลาม
เขาบอกว่า ในหลวงเสด็จเนี่ยพี่น้องประชาชนทั้งหลายต้องต้องอยู่ในที่ดีเหมือนกันนะครับ
พระองค์ก็มาก็เสด็จไปตามประลำทุกประลำหรือเป็นประลำยาวๆแล้วก็วนไปวนมาทุกประลำเยี่ยมพี่น้องประชาชน
พระองค์ก็เยี่ยมทุกคนไม่ใช่ว่าเดินผ่านนะครับก้มสอบถามเหมือนอย่างที่เราเคยเห็นในทีวีที่ออกเป็นข่าวนะครับ
ก็พระองค์ก็จะก้มและทุกๆพระองค์ไม่ใช่พระองค์เดียวเหมือนกันทั้งหมด
บางพระองค์ก็ถึงก็นั่งอยู่กับคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีนะครับไม่ได้ว่าอาจจะทำให้สูงเลยนั่งเรียบอยู่กับผู้เฒ่าผู้แก่เช่นเดียวกัน
แม้จะผ่านไปกว่า สองร้อย ปี แต่วีรกรรมชาวบ้านบางระจันยังคงสร้างความภาคภูมิใจให้ลูกหลานตลอดมา
และยิ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเล็งเห็นความสำคัญและเสด็จพระราชดำเนินเปิดอนุสาวรีย์ก็ยิ่งทำให้วีรกรรมของบรรพบุรุษไทยน่าภาคภูมิใจและน่าจดจำยิ่งขึ้น
ยิ่งเป็นความภูมิใจใหญ่เลยเพราะว่า

เหมือนความภูมิใจของบุคคลในสิงห์บุรี
และคนในพื้นที่ก็จะน้อยลงไปด้วย

เหมือนพระองค์ให้ก็ให้ความสำคัญ

ได้ต่อสู้กับข้าศึกเมื่อในอดีต
เมื่อก่อนกรุงศรีอยุธยาแตกก็ถือว่า
เป็นเกียรติประวัติของบุคคลในสิงห์บุรีและคนพื้นที่ด้วย

ที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอนุสาวรีย์ในปี หนึ่งเก้า นะครับ
จังหวัดสิงห์บุรียังคงอนุรักษ์ศาลากลาง
จังหวัดหลังเก่าจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ชนรุ่นหลัง
ศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจ

ที่สำคัญพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินประทับด้านหน้า
เพื่อเยี่ยมราชดรชาวจังหวัดสิงห์บุรีเป็นครั้งแรก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพัน

รักษาสภาพอาคารแห่งความทรงจำนี้ไว้
ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสืบไป
โปรดติดตามตอนต่อไป